สภาพอากาศในช่วงนี้ค่อนข้างแปรปรวนค่ะ
ส่วนกลางวันหลายพื้นที่อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ

ก่อนที่เราจะเข้าฤดูฝนอย่างเป็นทางการค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือนะคะฝนเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้น
ตกประมาณร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง
ระวังอันตรายจากลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าค่ะ
ช่วงเช้าอากาศเย็นสบายนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศา

ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงสามวันก่อนค่ะ
ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ฝนที่กลับมาตกในครั้งนี้ต้องระวังอันตราย
จากลมกระโชกแรงและฟ้าร้องคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนลากยาวทั้งสองฝั่ง
ร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง อุณหภูมิสบายๆค่ะ We are moving into a rainy season. The weather is very changeable during this time of the year, so be prepared for a hot and humid afternoon. Rain and shower will return again in the